พี่ผู้หญิงคนนี้เป็นนักข่าวได้เลยนะ
โอ้โหรายงานข่าวตอนน้ำ
น้ำไหลเข้าหน้าต่างบ้านเข้าท่วมบ้าน

ภาพที่พวกเราอยู่กันนะคะ ปกติ
แล้วตรงนี้เป็นที่นั่งดูทีวีทีวีอยู่ตรงนี้
คือแนวคันกั้นน้ำที่ทำไว้ชั่วคราวเนี่ยมันแตก

บ้านของเธอ ซอยพิบูลสงครามสามนะฮะ
ใกล้กับวัดเขมาพิรัตารามเนี่ยน้ำท่วมครับ
น้ำเข้าหน้าต่างบ้านลองคิดดูดิ เธอพาทัวร์ตั้งแต่ห้องรับแขก
ไปถึงห้องทำงานระดับน้ำสูงเริ่มตั้งแต่หน้าแข้ง
ส่วนห้องน้ำไม่ต้องพูดถึงเข้าใช้ไม่ได้ครับ
นี่ครัวใช่ไหมเนี่ยครัว เกือบจะถึงเอวอยู่แล้วนะคะ
แล้วใช้ห้องน้ำยังไงเราห้องน้ำไม่ได้นู่นไปที่วัดนู่นหรือไปปั๊มน้ำมันแทน
แต่ห้องที่เธอต้องการนำเสนอที่สุดคือครัวนี่ฮะครัวครัว
น้ำเข้าจากประตูน้ำเข้าจากหน้าต่างครับ
มาจากหน้าต่างแบบนี้โอ้โห ค่ะ ค่ะ ฮะคือเป็น น้ำตกเข้ามาเลยอะ
คุณผู้ชมครับมาดูสถานการณ์อุทกภัยในจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ช่วงสองทุ่มของเมื่อวานนี้นะครับ
มีน้ำล้นแนวคันกั้นน้ำบริเวณด้านหลังพิพิธภัณฑ์กรมราชทัณฑ์
ยาวไปถึงนู่นน่ะจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีน่ะ
แล้วไหลลงสู่ถนนนนทบุรีหนึ่งทำให้มีน้ำสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตรครับ
เจ้าหน้าที่ต้อง ขอไปฮะเร่งวางแนวกระสอบทรายเพิ่ม
เพื่อป้องกันน้ำไหลเข้าสู่พื้นที่เศรษฐกิจ ส่วนบริเวณซอยพิบูลสงคราม สิบสาม
หมู่บ้านบุรีรังสรรค์ใกล้กับสะพานพระรามห้า
แนวคันกั้นน้ำมันต้านไม่ไหวครับคุณผู้ชมฮะน้ำมันมา ต้านไม่ไหวมันพังทลายแล้วทะลักเข้าทั่ว
นี่ดูสิครับคุณผู้ชมดูคุณผู้ชมพรดูภาพนี้ดิ อืม
คือรถกลางคืนจอดอยู่บ้านตัวเองก็หลับอะ มันไหลมา
น้ำมันมาไม่ทันครับ เสียหายหมดเลย ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ค่ะ
เจ้าหน้าที่เทศบาลนครนนทบุรีเนี่ย นำกระสอบทรายไปเสริม
แนวคันกั้นน้ำที่สุ่มเสี่ยง นะฮะว่าจะถูกน้ำซัดลงมานี่ครับ
เอาไปเสริมแล้วเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำครับ
ช่วงนี้นะคะ นนทบุรีก็เป็นอีกจุดหนึ่ง
ที่ต้องเฝ้าระวังนะคะแต่จุด